ของกินยังมีให้ได้ติดตามกันอีกเพียบ
อย่างที่จังหวัดพิศนุโลกก็มีของดีของเด็ดกับบ๊ะจ่างสุด
มาอามาอามาอามา
อามา เออ บ๊ะจ่างอามา

โอ้เห็นแล้ว
บะจางบะจาง บะมาก
หงบ้าจ่างแต่ชาวบ้านเขารู้กันดีว่านี่เป็นสูตรจากอามาอามาอามาอามาอามา

ว่ากันว่านี่คือร้านที่ขายบ้าจ่างที่อร่อยที่สุดในจังหวัดพิษณุโลกเขาว่าอย่างนั้นนะ

บาทเท่านั้นครับเขาขายที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดพิศนุโลกอร่อยถูกอกถูกใจ
ไปถามแม่ค้าคนเก่งก็คือคุณสุนันทาสิริรัตน์
บอกว่าขายบ๊ะจ่างเนี่ยนะมานานเป็นสิบปีแล้วตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้า
ยาวไป เป็นสิบปี แล้ว ค่ะ สอง ห้าห้าห้า เริ่มแรกนะขายในราคา สิบห้า แต่ต่อมา สองห้าห้าเจ็ด ขยับขึ้นมาเป็น

แล้วก็ขายตั้งแต่นั้นมาจนถึงตอนนี้ก็ยี่สิบบาท

จะปรับตามพศ ปรับตามไอ้นี้

เอางี้ละกันเขาก็บอกว่าขายมาเรื่อย
แล้วเธอก็เล่าว่าของเธอมันดีมันเด็ดตรงที่เครื่องแน่น

มีทั้งเการัดพุษาจีนเชื่อม
แปะก๊วยเชื่อมไข่แดงเข็มเห็ดหอมหมูหมักและกุญเชียงทอด

นี่ ไปจัดเลยอร่อยแบบจุกๆได้ที่นี่ เนาะ อยากมากเลยอะ
เขาบอกว่าลูกค้าชอบนะก็คือกินแบบไส้หวาน

ชอบ ใช่ ใช่ไหม
บางที่นะกัดไปกว่าจะเจอเผือกคำสุดท้ายแล้ว
แต่อันนี้เผือกแน่น กัดปั๊บเจอปุ๊บ

กัดลิ้นก็ลิ้นขาดจะบ้าไปกัดลิ้นทำไม
แต่ความอร่อยนะครับคุณผู้ชมอยากไปลองกันดู
ที่สารกลางจังหวัดพิศนุโลกขายกันจันทร์ถึงวันศุกร์ส่วนวันเสาร์
จะไปขายในย่านถนนคนเดินบริเวณเชิงสะพานสุพรรณกรยา
ด้านหน้าวัดจันทร์ตะวันออกนะครับ

ขึ้นมาเลยกับช่องทางติดต่อบะจ่างเจ๊หง
รวมไปถึงหมายเลขโทรศัพท์โทรไปไหม ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ครับ